กันไปทุกภาคส่วนเลยจริงนะคะเพราะว่าโรคภัยเนี่ยมันเกิดขึ้น
โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนแล้วก็มีโรคหนึ่งเกิดขึ้นกับสุนัขด้วยเหมือนกัน

ตอนนี้ที่จังหวัดลำปางมีสุนัขกว่าสี่ร้อยตัวเป็นโรคเรื้อน
แล้วก็ทยอยตายค่ะคุณผู้ชมโอ้โหน่าเห็นใจมันจริง
แต่ว่าทางวัดเองก็บอกว่าเต็มทำเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ
ไปที่วัดเวลุวนารามอำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง
ที่นี่เลี้ยงสุนัขเอาไว้เยอะเป็นร้อยตัวนะคะ
ใครมาที่นี่ก็คงจะรู้จะเห็นกันอยู่แล้วแหละ
แต่ตอนนี้สิคะมันเกิดโรคระบาดก็คือโรคเรื้อนค่ะ
ทำให้สุนัขเนี่ยมันเริ่มล้มตายกันไปเยอะแล้ว
ปัญหาหนึ่งคือวัดเองก็ไม่มีเรื่องค่าใช้จ่าย
ในการที่จะไปซื้อยาซื้ออาหารมาเลี้ยงมาดูแลรักษามัน
ก็ทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้นะคะ
โดยพระครูมหาวิชัยอัคเตโชเจ้าอาวาสวัดท่านก็บอกว่า
ทุกวันนี้นะวัดมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร
ตกแล้วเดือนละประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
แต่ว่าตอนนี้ทางวัดเองก็ไม่ได้มีรายได้จากผลกระทบทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละนะคะ
ก็เลยไม่มีเงินไปซื้ออาหารไปซื้อยามารักษาโรคให้กับสุนัข
แถมตอนนี้อากาศมันร้อนจัดอุณหภูมิแต่สี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไปเลยเนี่ยนะคะ
ไปอาบไปกินกันบ้างแต่ตอนนี้บ่อบาดานก็แห้งขอดนะคะ
ดูสิครับ โหแย่ ท่านก็ทำเต็มที่ไม่รู้จะทำยังไง ตายแล้วสงสารจังเลย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมทุกวันนี้ยังมีคนเอาสุนัขมาทิ้งให้ทางวัดดูแลอีก
มาปล่อยวัดอะ โอ้ซ้ำเติมกันไปอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตายแล้ว
โอ้โหเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถือว่าเอาโอกาสนี้บอกบุญ
ใครที่ช่วยได้มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือทางวัด
บริจาคได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารสุนัขอาหารเม็ด
หรือบริจาคเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดเวรุวนารามก็ได้

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะ
หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด หรือว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นี่เลยนะคะ
เลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว ห้าศูนย์สอง สองหกสามสี่สามเก้า แปด นะคะ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสัตว์โลกด้วยกัน
เอาจริงนะผมว่าหลายวัดที่มีหมาจรจัดอยู่ในวัดเยอะ
ก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าญาติโยมเองเนี่ยเขาก็อยู่แต่กับบ้านใช่ไหม

หน้าร้อนนอกจากโรคเรื้อนแล้วเนี่ยพิษสุนัขบ้าอีกนะคะ
ที่ทางแบบว่าทางวัดต้องใช้ค่าใช้จ่ายต่างในการดูแลรักษาสัตว์

อยากจะเลี้ยงมันก็อย่าเอามันไปปล่อยไว้ที่วัดเลย